ที่ต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ยเอ๊ะอิจฉาตาร้อนอมยิ้มเบา
ก็คืออวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องสาวคนสนิทสนิทพี่โตโน่กันดีกว่าค่ะ
น้องนิชาจ้าก็ปีนี้อายุครบยี่สิบสี่แล้วนะคะ
ซึ่งน้องนิชาเองก็โพสต์ภาพลงในไอจีน่ารักมาก
เป็นภาพอุ้มน้องหมา ลูกสุนัขพันธ์คาวาเลียคิงชาวสเปเนียล
เพศเมียแล้วใบหน้าน้องโอ๊ยมีความสุขมาก
แต่ใบหน้าน้องหมาดูงงอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วคนที่มอบของขวัญชิ้นพิเศษนี้ให้ก็คือ
พี่ชายคนสนิทพี่โตโน่นั่นเอง
แล้วในอินสตาแกรมของพี่โตโน่ไปส่องดู
ก็มีการอวยพรน้องสาวอย่างน้องนิชาด้วยนะคะ
เป็นภาพนี่เลยภาพสวมกอดกันแบบอบอุ่นมาก
พร้อมมีแคปชั่นอวยพรน่ารักบอกว่า

คมที่ผ่านมาพร้อมกับสามีค่ะก็พากันไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลออกมาก็คือไม่พบเชื้อนะคะปลอดภัยทั้งคู่แล้วก็กักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วันครบแล้วนะจ๊ะ
ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นในช่วงวันปีใหม่ไทยก็ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ใช่นะคะ แค่ได้อยู่กับคนที่เรารักก็มีความสุข
แล้วเพียงแต่เราไม่มีผู้ชายเหมือนโตโน่เท่านั้นแหละ

ใช่เยียวยาหัวใจมากเลยนะคะมาดู